ดูแลเรียบร้อยเพื่อให้ความปลอดภัยกับประชาชนที่มาดู แล้วก็ ในพระบรม
ราชาภิเษกเราก็ดูแลอย่างเรียบร้อย ก็
ในทางการข่าวมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมคะท่านรอง
ในทางการข่าวมีอะไรน่าที่น่าเป็นห่วงไหมคะ ก็ไม่
ไม่มีมีมีพวกวิกลจริตนะ
ในเรื่องของการเมืองมีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะ ไม่มี ไม่มีนะ
ท่านคะถามถึงความร่วมมือกับทางกัมพูชา
ในเรื่องที่หลังนายกฮุนเซนบอกว่าเขาจะไม่ไม่สนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านเราในกัมพูชา
เรามีการประสานค่ะว่าเราจะต้อง ขอตัวหรือว่าเขามีข้อมูลอะไรของคนที่เคลื่อนไหวในกัมพูชา
หลบหนีอยู่อะไร เขาก็บอกอยู่แล้วก็เออ

ไม่มีไม่มี ยังไม่มีเพิ่มเติม